แล้วก็ไปเจออะไรอยู่กลางถนน

ไปดูว่าเขาเจออะไรกันครับ

ซูมมาเลย

ไม่ค่อยงั้น

มันคืออะไรคุณไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
มันเป็นพ่อตัวเงินตัวทอง

จอราเข้จริงมันอยู่บนถนนได้ยังไงนะฮะ

แล้วก็ผู้หญิงก็ถามมันตัวจริงหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า
คุณแล้วเสียงร้องเขาอะดิฉันบอกว่าร้องเหมือนเสียงโอเปร่า

ส่วนผู้ชายบอกว่ามันตัวจริง ดูลูกกระเดือกมาดิยังดิ้นยังดิ้นขยับอยู่เลย
ใช่ลูกกระเดือกไหมจราเข้เราเรียกลูกกระเดือกไหมไม่รู้แหละแต่ตรงคอมันตรงเหลียงมันอะ

นี่แหละครับก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยเพราะชายหญิงคู่นี้เขาขับรถกลับบ้านกลางดึกประมาณกับตีสองแล้ว
แล้วอยู่มาเจอจราเข้แบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเจอไงคุณ
ใช่คือตอนแรกที่เขาเห็นนะผู้หญิงเขาสายตาสั้นแล้วมองไม่ค่อยชัด
ผู้ชายขับรถผ่านไปก่อนนะพอผ่านไปสักพักนึงถึงแบบว่าจะจอดรถแล้วก็ลงมาดูแล้วถึงเห็นว่าเป็นจระเข้จริง
ใช่ฮะกลับมาดูอีกทีเอ้าจอราเข้จริงแจ้งกู้ภัยฮะ
กู้ภัยก็ต้องตามจับนะครับสุดท้ายจราเข้ตัวนี้ถูกจับได้แล้วนะครับ
โดยอาสาสมัครกู้ภัยมูลที่กุศลสงเคราะห์เกาะสมุยคุณพี่นัทพงศ์สมสนองเขานะฮะ
คุณพี่นัทพงศ์กู้ภัยก็เปิดเผยบอกว่าตอนตีสองนะฮะได้รับแจ้งจากนายวสสันดำทอง
คนถ่ายคลิปแล้วก็เป็นเจ้าของรถนะฮะที่นั่งมากับแฟนสาวเนี่ยนะครับ
ขณะขับรถขับผ่านซอยเขาพระที่ตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อยู่เจ้าจราเข้ตัวนี้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มานอนขวางถนนแบบนี้นะครับ
ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
ตอนแรกนะฮะกู้ภัยนะก็ไม่เชื่อนะครับว่าจะมีจราเข้หรือเปล่า
เพราะตั้งแต่ทำงานกู้ภัยมาพี่เขาบอกไม่เคยได้รับแจ้งเลย
แต่ทีนี้ครับในส่วนของเจ้าของรถและคนแจ้ง
คือนายวัสสันส่งภาพมาให้ดู
ตัวกู้ภัยเองก็ถึงกับตกใจฮะ
เพราะนอกจากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
การจับจราเข้ก็จะถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขาเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ก็ใจตุ้มต่อมไปถึงที่เกิดเหตุ
เมื่อไปถึงก็พบจราเข้มันคลานไปแอบอยู่ใกล้พุ่มไม้ข้างทางแล้วนะฮะ
เขาใช้เวลาประมาณเกือบสิบนาทีจับจอราเข้นี้ไว้ได้
เบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นจราเข้ที่มีคนเลี้ยงไว้แล้วก็หลุดมานะครับ
คุณผู้ชมฟังเสียงพี่กู้ภัยหน่อยฮะ
ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบสิบนาทีครับผมเพราะว่าก็ยากเหมือนกันครับ

ก็ตอนแรกที่เข้าไปก็ ไม่ไม่ไม่แสดงอาการดุร้ายนะครับ
แต่ช่วงช่วงตอนที่จับก็มีมีบ้างครับ
ในเกาะสมุยที่ผ่านมาเราเคยเคยออกทำการจับจระเข้ไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับผมเป็นครั้งแรกครับ
แล้วคนที่แจ้งว่าเขาเกิดอาการหลอนเมื่อคืน
ก็ที่โทรเข้ามาเมื่อคืนก็มีอาการตกใจนะครับ
เพราะเขาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับกู้ภัยก็ยังไม่เคยเจอครับ
คนที่เจอเนี่ยเห็นมันคลานขึ้นมาบนถนนเลย

นี่แหละครับพี่กู้ภัยเขาบอกว่าไม่เคยเจอเหมือนกันนะ

แต่ว่าทีนี้ก็ต้องติดต่อทางประมงอำเภอแหละ
ในการที่จะนำจราเข้นี้ไปดูแลก่อน
และต้องประกาศตามหามันเป็นจราเข้ของใครมันมาจากไหน
ใช่ค่ะอยากรู้อายุน้ำหนักส่วนสูง
คือจราเข้เขาเนี่ยไม่รู้อายุเท่าไหร่นะยาวเมตรครึ่งหนักสี่สิบโล
เออคุณจะไปตีเลขหรือว่าไง

ผมว่าต้องสืบหาให้เจอแหละว่ามันมาจากไหน
นะฮะไม่งั้นชาวบ้านแถวนั้นจะภาวะอีก

แล้วถ้าจับตัวหนึ่งไปได้มันยังมีตัวอื่นอยู่อีกหรือเปล่า